หนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามแยก

เจ้าตัวบอกของผมมันเป็นเขียว
แล้วตรงมาดีดีทำไมรถเก่งคันนั้นน่ะ
มั่นใจว่าฝ่าไฟแดงมาแน่มาชนเขา

โอ้โห แต่เนี่ยแล้วเจ้าตัวลุกขึ้นมา

คือจริงคนขี่มอเตอร์ไซค์กระเด็นลอยเลยนะ

ดูดิคุณกระแทกอยู่บนตรงกระโปรงหน้ารถ

แล้วเจ้าตัวเนี่ยคงคิดแล้วแหละว่ารถเก๋งจะหนีแน่ๆ
ลุกขึ้นมาวิ่งไล่ตามรถเก่งนะคะ
แล้ววงจรปิดเนี่ยมันจับภาพได้หมดเลยค่ะ

แล้วกลายเป็นว่าคือเขาก็มั่นใจว่าของเขามันเขียวแน่
แต่รถเก่งต้องฝ่าไฟแดงมาแน่นอน
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะสี่แยกชุมสายพัทยากลางค่ะ
มุ่งหน้าออกถนนสุขุมวิทที่จังหวัดชนบุรี
ภาพชัดเจนทางด้านของคนบาดเจ็บก็คือคนขี่มอเตอร์ไซค์คุณธนาโชติ
เจ้าตัวบอกว่าเอาหลักฐานตรงนี้นี่แหละไปร้องกับสื่อหน่อย
ตรงนี้จะเห็นไฟเขียวไฟแดงชัดนะ ชัด
ฝั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นไฟเขียวอยู่ แต่ฝั่งรถเก๋งเนี่ยไม่แน่ใจนะฮะ
ทีนี้เจ้าตัวบอกว่าเอาเหตุการณ์เอาคลิปนี้แหละไปร้องสื่อ
แล้วก็เล่าเลยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนประมาณตีสามสี่สิบของยี่สิบพฤษภาคม
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากสี่แยกชุมชนพัทยาสายกลางพัทยากลางค่ะ
ตอนนั้นบอกแล้วว่าไฟเขียวรถเก๋งสีขาวคันนั้นน่าจะฝ่าไฟแดงออกมาตัดหน้ารถเขาแล้วชนเขาเข้าอย่างจังค่ะ
เจ้าตัวบอกพยายามลุกขึ้นนะทั้งที่เจ็บไล่ติดตามรถแต่มันไม่ทันเขาขับหนีออกไป
เขาบอกว่าตัวเขามีแผลถลอกที่บริเวณแขนขาและตามร่างกายแต่ใส่หมวกกันน็อกก็เลยไม่ได้เจ็บอะไรมาก
ไปแจ้งความกับตำรวจสภเมืองพัทยาแล้วนะคะแต่ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวัน
เขาไม่เจ็บร่างกายมากนะแต่เจ็บใจ

ไม่เคยมีตำรวจติดต่อมาสอบถามเลยค่ะ
เขาเลี้ยวตัดหน้าผมเลยครับแล้วก็ชน แล้วผมก็ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมา
วิ่งตามรถต่อแต่เขาหนีเข้าไป
ทางซอยอนุโนไทยครับ เบื้องต้นเราได้ไปแจ้งความ แจ้งไว้แล้วแจ้งวันที่เกิดเหตุเลยครับ ร้อยเวร ติดต่อกลับมาครับแต่ตอนนี้ แล้ว เขาว่าไงบ้าง
กี่วันแล้วครับพูดถึง วันที่ยี่สิบวันนี้ เก้าวันแล้วครับ ยี่สิบครับ เก้าวันแล้ว อ๋อตอน
ไม่มีใครติดต่อมาเลยครับ

ก็จะหาหลักฐานเอง นี่แหละค่ะ ครับ

ธีการยังไงรู้ไหมไปหากล้องวงจรปิด

เขาบอกเขาไล่กล้องวงจรปิดเนี่ย

พอได้หลักฐานมาบางส่วนเจ้าตัวก็เลยเอาเรื่องนี้นะเอา

แล้วก็เลยบอกว่ามันเห็นทะเบียนรถเก่ง

บอกว่าไม่คิดฟ้องร้องเดี๋ยวดำเนินคดีแต่ มารับผิดชอบกันหน่อยเพราะผมต้องซ่อมรถแล้วผมก็ไม่มีรถใช้ทำงานด้วย ค่ะ อืมใช่ ครับใช่ ผมต้องเอารถใช้งานเนี่ยนะฮะเออเจ็บใจตำรวจต้องไปหา